ส่วนข่าวนี้ค่ะบอกเลยว่าใครที่ปังแล้วปังอยู่ก็จะปังสืบไปโดยเฉพาะเรื่องตัวเลข
นี่พลอยไม่ได้ไปคนเดียวนะแต่ว่าพลอยจะชวนคุณผู้ชมเนี่ยตามสองสาวสายมูตัวแม่พี่เจนนี่และพี่วุ้นเส้นเขาไปมูกันค่ะ
เขาไปมูกันที่ไหนรู้ไหมไปกันที่วัดผู้น้อยเศรษ
นี่คุณไปเองใช่ไหมเมื่อวาน ตามเขาไปเลย
ไปกับคณะของเขาเลยคุณผู้ชมพี่วุ้นเส้นกับพี่เจนี่เนี่ยเขามาที่วัดนี้เพื่อที่จะมาทำพิธียกเรือถวายแม่ตะเคียนทอง
คือเขาขึ้นชื่อนะวัดนี้เหล่านักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายเนี่ยมักจะเดินทางมามาทำพิธียกเรือเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล
และช่วยให้การทำมาค้าขาย ร่ำรวย เฮงเฮงปังปัง ครั้งนี้เนี่ยตัวพลอยเองก็มีโอกาสได้ไปก็เลยได้ร่วมทำพิธีกับเขาด้วยกับพี่ออนบันเทิงไทยรัฐของ เราด้วย เหมือนกัน นะคะไปกับพี่ออน ด้วย ค่ะอืมค่ะอ๋อ ถวายเรือ ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าคนที่จะมาทำพิธีเนี้ยต้องจองเรือ กันล่วงหน้านะแต่ ว่าทางทีมของคุณวุ้นเนี่ยเขาจองกันมาเป็นปีละ ครั้งนี้ค่ะพลอยก็เลยได้รับโอกาสพิเศษร่วมพิธีด้วยแล้วพลอยก็ไม่พลาดที่จะมีตัวเลขมาฝากแฟนๆด้วยนะคะ ซึ่งในพิธีเนี่ยนะคุณผู้ชมเขาจะต้องใส่เงิน อืมยกค่ะ เออเอาล่ะ

เรื่องตัวเลขเนี่ยหมดแล้วแต่ว่าเรื่องที่เราต้องถามต่อก็คือ ค่ะ
เรื่องของพี่วุ้นเส้นกับพี่เจนี่นี่แหละคุณผู้ชม
มีโอกาสได้เจอทั้งสองคนสักทีนึงเนาะ
งานนี้ค่ะพี่วุ้นกับพี่เจนี่เนี่ยก็เล่าถึงความศรัทธา
ที่นำพาชีวิตให้ปังขึ้น

วุ้นเส้นเนี่ยตอนนี้ขึ้นแท่นเจ้าแม่สายมูไปแล้วนะคะ
หลังจากที่คนแห่ตามไปกราบไหว้ขอพรองค์พระแม่รักษมี

เรียกว่าหลายคนไปตามรอยทั้งเรื่องความรักแล้วก็เรื่องธุรกิจ

พระแม่เนี่ยวุ้นยังคิดว่าแบบคนยังไม่ได้พูดถึงเยอะมาก
แต่พอตั้งแต่วุ้นสร้างเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมีคนให้การตอบรับดี
แล้วทุกคนก็มาบอกว่าจริงรู้มานานแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะไปไหว้ที่ไหน
ก็เลยรู้สึกรู้สึกแฮปปี้ที่แบบได้ได้สร้างท่าน

ยังไม่ได้ค่ะทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ค่ะอย่าเพิ่งเชื่อค่ะ

เราก็รู้สึกว่าไปดูแล้วก็จะได้ตอนไหน
อย่างอย่างที่เขาบอกค่ะว่าคนที่สร้างอาจจะได้ช้าสุด
คือคนที่ไปไหว้ตอนนี้ก็ไปขอได้เลยค่ะ
แต่ว่าคนที่สร้างเนี่ยเหมือนเราจะแบบอยากให้คนมาไหว้ท่านมากกว่า
คือจริงเราก็ไม่ได้แบบถึงขนาดแบบหวังว่าแบบต้องได้เลยต้องได้ก่อนใคร
ก็คืออยากให้ทุกคนได้รู้จักท่านแล้วก็ค่อยๆเสริมให้เราแบบ
ทางด้านเพื่อนรักกันบ้างดีกว่าสาวเจนนี่นี่
ที่มาจับมือพากันปังหลังจากลุยธุรกิจมาด้วยกัน
คนนี้เนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องสายมูไม่แพ้กันนะ
แต่ตัวของพี่เจนี่เนี่ยเขาศรัทธาองค์พญานาค
แล้วก็ได้เจอเรื่องราวน่าเหลือเชื่อกับตัวเอง
คือคนที่ไม่เจอเนี่ยจะไม่รู้นะ
แต่พี่เจนี่บอกว่าครั้งนี้นะพาลูกสาวน้องโนล่า
ไปนั่งสมาธิที่ถ้ำนาคา
แล้วน้องโนล่าก็พูดขึ้นมาเองเลยว่า
อยากให้คุณแม่เนี่ยพาไปไหว้ปู่อือลือ
คือตลอดเหตุการณ์วันนั้นไม่มีใครพูดถึงชื่อของปู่อือลือเลย
แล้วน้องไปได้ยินมาจากไหน
เหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะทำเอาพี่เจนี่เนี่ยลืมไม่ลงเลยจริงค่ะ

ใช่ ก็มัวแหละ
แต่ก็คือบางทีเจนก็ไม่อยากให้คนแบบงมงายหรืออะไรอย่างนี้
เพราะว่าคือเรื่องอย่างนี้มันอยู่ที่ตัวเราเอง
แล้วก็สิ่งที่เราสัมผัสแล้วก็รู้สึกเองด้วยด้วยด้วยใจจริงๆอะค่ะ
เจนพาไปนาคีอะค่ะ แล้วก็ขึ้นไปก็
คือโนล่าเขาสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็พอขึ้นไปเจนก็นั่งนั่งสมาธิ
เหมือนเขาก็นั่งข้างเราเขาลืมตา
แล้วเขาก็หันมาบอกเจนว่าแบบ
มะมี่เดี๋ยวพาหนูไปหาแบบปู่อือลือหน่อยค่ะ
ซึ่งเจนไม่เคย mention ชื่อนี้ให้ลูกฟังเลยแม้แต่หนึ่งคำ
และเด็กวัยนี้คือคำว่าปู่อือลือมันค่อนข้างที่จะเรียกยาก

เราก็ไม่อยากเชื่อไปเองอีกเพราะว่าโอเคก่อนนั้นนั้นอาจจะไม่ได้ยินใครมาหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่
แต่เจนก็ต้องพา คุณโนล่าเนี่ยค่ะไปตามตามใจศรัทธาของของที่
พูดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็พาไปไหว้ท่านที่กลางน้ำ เออก็น่าแปลก ใจเหมือนกันเนาะ มันแล้ว แต่ความ เชื่อความศรัทธาของใครของมันนะ
ไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกตัวของพี่เจนี่เขาก็สัมผัสได้ถึงกับว่าน้ำตาไหลออกมาเลยนะ
ใช่ เดี๋ยวนิดนึงแล้วตอนที่พลอยไป ถวายเรือเนี่ยมันมันมีอาการ เห็นบางคนเขาบอกว่าไปแล้วแบบสัมผัสได้บางอย่างก็มี มีอะไรไหมเห็นแบบ ใช่บางคนบางคนเนี่ยก็จะมีความ